เป็นข่าวของเอ๋ไก่ย่าง เมื่อวานก็มีข่าว

วันนี้ล่าสุดปารินาไกรคุบแหม่

ไปแขวะอดีตนายกคนนู้นอดีตนายกคน

เกี่ยวกับกรณีข่าวเกาเหลาภายในภักดิ์พลังประชารัฐ
จนถึงขั้นเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนหัวหน้าพัก

รัฐบาลชุดนี้อาจจะต้องมีการปรับคอรมอ

นะฮะการปรับคอรมอเกิดขึ้นทุกรัฐบาล
ไม่มีใครจะมานั่งสี่ปี
ถึงมีก็น้อยก็มีนะเอ

เพราะเป็นเรื่องความสามารถในการทำงาน

แม่เอ๋เอาใจเก่งจริงนะ

จะพิจารณาเองรู้เอ๋คนอื่นเขารู้
กลุ่มก้อนกดดันกันไม่ได้อยู่แล้ว

มีแต่ข่าวนะก็น่าจะปรับบ้างหลังโควิดนั่น

แต่ไม่ใช่ตอนนี้เขาก็รู้ว่าใครปรับตอนนี้เขาก็โดนด่าอีก
ไม่มีใครเขาปรับกันตอนนี้หรอกนะครับ
มันสมองทั้งหมดของทุกภาคส่วน
ตอนนี้คิดแต่เรื่องโควิดนั่น

เช่นเดียวกับในกลุ่มสอสอเนี่ยก็ไม่มีใครคิดเรื่องอื่น
วันนี้สอสอทั้งหลายเขาคิดกันว่าวันนี้จะไปผลยาที่ไหน
จะไปแจกของที่ไหนกันดี นะไปดูในเฟซบุ๊กสสพลังประชาพรรคอื่นเขาก็ทำนะฮะ
สอสอพลังประชารัฐกันทุกคนสินะส่วนเรื่องเปลี่ยนหัวหน้าพักแหม
เขาบอกมีกระแสว่าให้เปลี่ยนหัวหน้าพักก็ต้องมีการประชุมใหญ่
จึงจะทำได้ใครเป็นได้หมดสอสอทุกคนรับได้หมดไม่ใช่ประเด็น
ทุกวันนี้ผู้มีบารมีก็คือผู้มีบารมีเพราะเป็นผู้ที่สอสอทั้งหมดรักหมดหัวใจนั่น
เอ๋ว่าเอ๋ได้กล่าวนะฮะเอ๋ได้กล่าวว่าไม่ใช่ประเด็นทุกวันนี้ผู้มีบารมีก็คือผู้ที่มีบารมี
เพราะเป็นผู้ที่สอสอทั้งพักรักหมดหัวใจเป็นผู้เดียวที่จะสามารถหยุดทุกเกาเหลาของผู้ใหญ่และผู้น้อยในพักได้
ตอนนี้ไม่มีอะไรมีแต่ข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะพวกเรานางก็หมายถึงว่าคนในพรรคของนางนะฮะเออ
พลังประชารัฐพวกเรายังรักกันอยู่แล้วหัวใจจากการทำงานสสของพรรคคือการทำงานให้ประชาชนเป็นหลัก
ครั้งที่เราเห็นเอ๋เอาอะไรไปแจกนะแองจี้วันนั้นไอ้เอ๋เอาอะไรไปแจก มีไข่ไหมคะมีไข่ไก่
ใครเนาะนะฮะวันนี้เขาบอกว่าพลเอกประวิตรแน่นอนคนก็ถามอ้าวใครประธานยุทธศาสตร์
เอ๋บอกว่าโดยมีพลเอกประวิทย์เนี่ยประธานยุทธศักดิ์ที่น่ารักที่สุดในจักรวาล
ฉีดแอลกอฮอลล้างมือบ้างเห็นพี่เหมียวฉีดบ่อยเลย เขาบอกว่าโดยมีพลเอกประวิทย์เนี่ย
ประธานยุทธศาสตร์ที่น่ารักที่สุดในจักรวาลเนี่ยดูแลควบคุมพักและก็สมาชิกพรรคอยู่
ส่วนตัวยังไม่เห็นมีดำริอะไรเพราะถ้ามีจะทำตามทุกอย่างแต่ไม่มีจริงๆอย่าไปเต้าหรือสร้างสถานการณ์ให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิด
และมั่นใจว่าจะมีดำริผู้ใหญ่เขาต้องคุยกันก่อนเออเอ๋เป็นเด็กแล้วเอ๋ออกมาพูดทำไมอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ข่าวและคนกุข่าวฝากคนที่ชอบกุข่าวเอาสมองเนี่ยไปคิดเรื่องโควิดกันด้วยนะคะ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครแม่จะสวดให้ไม่เหลือแบบไม่เว้นหน้าเลยนางว่า นั่นไง มันใช่เวลาไหมนางบอก เข้าใจ